คือตอนนี้ชาวเน็ตจวกยับเลยนะคะ
นิกกี้นัชัดกับแจ็คแฟนฉันค่ะ

แต่ว่าก่อนที่จะไปสวมใส่เนี่ยคือเอามาคลุมหน้าตัวเอง
ก็คือการคุกคามทางเพศอย่างหนึ่ง

หอยนางรม

นี่นี่นิกกี้เอาชุดมาชุดนี้ค่ะจะไปให้แขกรับเชิ
ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยขยะแขยงเห็นแล้วจะอ้วก

คือเข้าใจว่าคอนเซ็ปต์รายการเนี่ยแบบแนวทะลึ่ง
แต่ทำแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลย
ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวรู้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
ใช่ไหมคะแล้วก่อนที่คุณเบียร์จะใส่เนี่ยแจ็คเนี่ย
แจ็คก็ทำด้วยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
โอ้โหมันเหมือนการแบบดูถูกผู้หญิง
แล้วเป็นการคุกคามทางเพศด้วยนะคะ
พอเป็นกระแสเดี๋ยวก็ออกมาขอโทษ
เน็ตบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนทำเนี่ยไม่คิด
ล่าสุดนะคะเราไปตรวจสอบที่ไอจีของทั้งคู่
ปรากฏว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้นนะคะ
เราเป็นผู้หญิงนะเราก็รู้สึกไม่ดี
คือผมว่าผู้ชายอาจจะขำแต่ผู้หญิงหลายท่านเลยไม่ขำ